ว่าการที่งูเข้าบ้านมันก็เหมือนกับการที่เขาไม่ให้โชคใช่ไหม หรอ

ไปดูไปดูไปดูไปเริ่มกันที่เรื่องของการไปช่วยงูสิงดง

แล้วที่สำคัญหัวมันไปติดตะข่ายที่ปลายท่อออกไปได้

แล้วจะถอยหลังยังไงล่ะถอยหลังไม่ได้

เออกู้ภัยก็ต้องไปช่วยเอาเอาไม้ไผ่สอดเข้าไปในท่อ

ก็ต้องสุดท้ายก็ต้องไปนั่งเลื่อยกันนะครับ
ให้มันสั้นลงแล้วก็เทงูออกมา
ก็ต้องเล็งให้ดีด้วยนะไม่ใช่เลื้อยไปเอ้ากลางตัวงูอีก
ใช่แล้วก็ใช้เวลากันอยู่สักประมาณยี่สิบนาที
งูสิงดงตัวอ้วนๆกลมๆเนี่ยก็มีขนาดยาวสักสามเมตรก็ลงไปในถุงปุ๋ยปลอดภัยแล้วก็ต้องไป
ตัวเบลอเลยอะ
เออหน้าตาดูสิจ้องกล้องซะด้วย
เจ็บนะเนี่ยตัวมันเป็นแผลไปหมดเลยอะ

เอาไปปล่อยแบบไกลหน่อยเนอะเดี๋ยวมันจะกลับมาใหม่ได้
แต่งานนี้ไม่ได้จบแค่ปฏิบัติการช่วยงูเพราะว่าแน่นอนคอหวยเขาไปดูบ้านเลขที่
ที่งูเขาไปอยู่ในพื้นที่เนี่ย บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดของนายป้อมฤทธิเดชในน้อมนะฮะนายน้อมฤทธิเดชนะฮะเป็นเจ้าของบ้านที่งูไปไปอยู่ในท่อเนี่ยนะ
ก็เอาไปเสี่ยงโชคก็ตีเลขกันงูเข้าท่อเอ๊ะงูคือแปดท่อคือศูนย์
เอาความยาวของงูรวมกันเอาก็แล้วแต่ละกันคุณผู้ชม มีทั้งแปดทั้งศูนย์เอามาฝากกันนะฮะ
ไปต่อเลยค่ะบ้านเลขที่ หนึ่งสองเจ็ดทับแปด นะคะ อยู่หลังตลาดสดเทศบาลเมืองบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เป็นบ้านของนางธัญญาโสภาจารีค่ะเปิดเป็นร้านเสริมสวย
นี่แจ้งกู้ภัยมาจับงูอีกเหมือนกันเป็นงูเหลือมค่ะมาขดอยู่หลังบ้าน
ใช้เวลาไม่นานยังเป็นงูเด็กอยู่สามเมตรครึ่ง
แต่สังเกตไหมว่าตรงกลางมันป่องอะ

กินอะไรเข้าไปงูน้อย

เขาก็ต้องจับออกมายัดใส่ถุงปุ๋ยปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
ชาวบ้านเขาก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่างูเลื้อยเข้าบ้านอะ

บ้านเลขที่หนึ่งสองเจ็ดทับแปด

ไก่หน่อยเป็นเรื่องแปลกแต่จริง

ขณะที่เด็กเขาวิ่งนี่มาแล้วนี่ครับ

ของนายบรรลุพลเชียงดี

นะฮะที่อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี

มันออกมาเป็นจะงอยจะงอยอะ เออนะครับ

แต่มันมีลูกไก่ตัวผู้สีน้ำตาล
ตัวนี้อายุสักสามเดือนมีนิ้วโผล่มา
โคนขาทั้งสองข้างก็คล้ายเดื่อย

ประมาณอย่างนั้นก็เลยเหมือนเป็นไก่สี่ขาไปนะครับ
พ่อเสือตู้เนี่ยบอกว่าลูกไก่ตัวนี้นะมีพี่น้องกันรวมทั้งหมดเนี่ยสามคอก
ร่วมร่วมคอกเนี่ยมีสามตัวไม่ใช่สามคอกสามตัว ตัวนี้ตัวเล็กกว่าผอมเตี้ยกว่า แต่ว่าเชื่อง
ตอนกลางคืนจะเข้าไปนอนกับหลานชายไก่นะไปนอนกับหลานชาย
ปีก่อนเคยมีไก่สามขามาแล้วตัวหนึ่งตอนนั้นลองซื้อเลขเก้าสามถูก
ถูกงวดนี้อ้าวมันมีไก่สี่ขายังไงล่ะลุ้นกันหน่อยไก่ก็เก้า
ขาก็สี่งวดนี้เขาก็ให้มาเนี่ยตามนี้เลยแม่ลองกลับดู
เลขเยอะเนอะ เอาย้ำนิดนึงคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องแปลกข่าวแปลกนำมาฝากกันให้คุณผู้ชมได้ดูเฉยนะครับ